มาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
วันนี้มาดูที่ความคืบหน้าของโครงการรถยนต์คันแรก
หลายคนบ่นมาบอกว่าอยากจะเปลี่ยนมือก่อน ห้า ปีได้หรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชมครับความพยายามในการจะให้มีการสามารถเปลี่ยนมือ
ของคนที่เป็นเจ้าของรถยนต์ในโครงการรถยนต์คันแรกก่อน ห้า ปี
ของประธานหอการค้าญี่ปุ่นต้องบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ในการที่จะให้เปลี่ยนมือแล้วก็ไปซื้อรถใหม่เป็นการกระตุ้นยอดขาย
เพราะว่าล่าสุดครับกรมสรรพสามิตยืนยันเงื่อนไขเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ
นายสมชายภูลสวัสดิ์อธิบดีกรมสรรพสามิตร
เปิดเผยว่าในช่วงเดือนกันยายนเป็นต้นไปนะครับ
จะมีรถยนต์จำนวนหนึ่งที่จะทยอยครบการถือครองรถยนต์ห้าปี
เงื่อนไขห้ามเปลี่ยนมือในโครงการรถยนต์คันแรกที่เริ่มมา
ตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ว่าจะมีจำนวนไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ
เพราะรถยนต์ส่วนใหญ่ใกล้จะครบกำหนดการถือครอง ห้า ปีในปีหน้าแล้ว
คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยรถยนต์กว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น คันที่ร่วมโครงการรถยนต์คันแรก
ก็จะสามารถทยอยขายเพื่อเปลี่ยนรถยนต์คันใหม่ได้นั่นเองครับ
ซึ่งก็ส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ระยะยาวอยู่แล้ว
ดังนั้นซึ่งช่วงนี้เองก็จึงไม่จำเป็นต้องไปปลดล็อกการถือครองก่อน ห้า ปี
เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดการขายรถยนต์ในประเทศนั่นเองครับ
อุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย

หากรัฐบาลยอมผ่อนปลนเงื่อนไขรถยนต์คันแรกให้สามารถเปลี่ยนมือได้เร็วขึ้น
จะเป็นการช่วยกระตุ้นการขายรถนะครับของประเทศไทยเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
จากความต้องการรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า
ไปทดแทนรถยนต์รุ่นเก่าอย่างแน่นอนนะครับ
แต่หากไม่มีมาตรการใดออกมากระตุ้นก็จะทำให้ยอดขายรถยนต์ในประเทศนั้นลดลงเหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น คัน
จากปีก่อนที่ยอดขายประมาณ แปดแสน คันครับ
ก่อนหน้านี้ประธานหอการค้าญี่ปุ่นแล้วก็เอกชนจากญี่ปุ่นเนี่ยเดินทางเข้าไปพบกับ
พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรี
เพื่อไปเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นปรับเงื่อนไขการเปลี่ยนรถยนต์เป็นรถยนต์คันแรกให้เร็วมากขึ้นนะครับ